ดูกันก่อนเลยเรื่องของยอดของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
วันนี้ถือว่าคือเพิ่มขึ้น double เลยอะ นะคะ ใช่
กระทรวงสาธารณสุขก็แถลงถึงจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย

กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก็คือทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าราย
เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับสนามมวย ยี่สิบเอ็ด ราย สถานบันเทิงอีก ห้า ราย
และมีกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สามสิบเจ็ด รายค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียอีกสองรายนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองอันนี้ก็คือกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เราได้บอกไป
จำนวน สิบห้า รายก็คือกลุ่มผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ แปด ราย
ในจำนวนนี้มีหลายรายที่มีประวัติเดินทางกลับจากการไปเที่ยวผับที่ปอยเป็ดกัมพูชา
ร่วมกับผู้ป่วยยืนยันรายก่อนหน้าค่ะ
ยังมีกลุ่มผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในสถานที่แออัดและต้องใกล้ชิดคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอีกเจ็ดราย
นอกจากนั้นก็มีกลุ่มที่ยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยแล้วแต่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
ยังระบุที่มาไม่ได้ว่าไปติดจากไหนเนี่ยนะคะ ร้อยแปด รายค่ะ
สำหรับผู้ป่วยอาการหนักยังมีตัวเลขเท่ากับเมื่อวานก็คือเจ็ดรายนะคะ ทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ และต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
และมีผู้ป่วยที่รักษาหายให้กลับบ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูยอดสะสมรวมเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะคะ เป็นผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาล ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย กลับบ้านไปแล้ว สี่สิบห้า ราย และเสียชีวิตอีกหนึ่งศพค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าตัวเลขครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจนะคะก็คือในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมามีจำนวนผู้ป่วยในต่างจังหวัดเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวค่ะ

ก็คือถ้าหากว่าจุดศูนย์รวมที่เกิดการระบาดตอนแรกอยู่ที่กรุงเทพ

เชื้อโรคมันก็จะไปที่ต่างจังหวัดแล้วก็กระจายเพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะคะ
ก็เป็นมาตรการที่อยากให้อยู่บ้านก็อยู่บ้านจริงนะคะ
เพื่อที่จะสกัดการแพร่เชื้อไม่ให้เชื้อไปยังผู้ใหญ่

อยู่ตามต่างจังหวัดด้วยอันนี้ก็มีการแสดงความเป็นห่วงออกมา
แต่ภาพที่เห็นวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างต่อเนื่อง
หลังกรุงเทพมหานครและปริมณฑลออกมาตรการน็อก ยี่สิบสอง วัน
เพื่อสกัดการแพร่เชื้อคุณผู้ชมค่ะ
ที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
พบว่าประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาหนาตาทีเดียว
นายจิรศักดิ์เยาวสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดยอมรับ
ว่าสองวันที่ผ่านมามีผู้โดยสารเดินทางกลับต่างจังหวัด
ผ่านสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสามแห่งของบขสทั้งหมอชิดสองเอกมัยและสายใต้
คือมีปริมาณเพิ่มขึ้นเนี่ยราว หนึ่งหมื่น คน
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติที่มาซื้อตั๋วเดินทางกลับในเส้นทาง
แม่สอด มุกดาหาร นครพนม และอุบลราชธานีนะคะ
ก็ทำให้เส้นทางดังกล่าวมีผู้เดินทางเพิ่มมากขึ้น
ส่วนเส้นทางอื่นๆการเดินทางยังคงเป็นปกติ
เก้า ด้วยการเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาด
แล้วก็ฆ่าเชื้อภายในบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารค่ะ
เช่นพื้นที่อาคารเก้าอี้เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋ว

นอกจากนี้ก็ยังมีการติดป้ายเว้นระยะห่าง
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า บริเวณเก้าอี้
โดยให้ประชาชนก็มีการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วย
แล้วก็มีการนำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆไป

ไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอลฆ่าเชื้อโรค
ภายในสถานีแล้วก็ที่ทำการของบขสทุกแห่งด้วยค่ะ
คือเมื่อวานนี้กรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด
เพื่อขอความร่วมมือให้จัดทำแผนปฏิบัติการค้นหา
เฝ้าระวังและป้องกันโรคในระดับอำเภอและหมู่บ้าน
หลังจากมีประชาชนเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑล

ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำสั่งปิดสถานที่หลายแห่งเป็นเวลา ยี่สิบสอง วันค่ะ
โดยกรมควบคุมโรคนะคะขอความร่วมมือให้ทุกจังหวัดปฏิบัติการในการตั้งทีมอาสาโควิด สิบเก้า
คือตั้งในระดับอำเภอแล้วก็หมู่บ้าน
เพื่อดำเนินการค้นหาและเฝ้าระวัง
จัดทำฐานข้อมูลของผู้ที่เดินทางถึงภูมิลำเนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไป
ไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ที่เดินทางมาถึง

หรือกักตัวเองอยู่ในที่พักเป็นเวลาสิบสี่วัน
นับจากเดินทางถึงภูมิลำเนานะคะ
ส่วนผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนานั้น
กรมควบคุมโรคขอให้ปฏิบัติตามคำสั่งดังต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด
นั่นก็คือไม่รับประทานอาหารและใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่น
ไม่ใช่ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
ล้างมือบ่อยด้วยน้ำและสบู่นาน ยี่สิบ วินาที
หรือใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูบไป

หลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้อื่น
ถ้าหากมีไข้หรือว่าการเดินเรื่องของทางเดินหายใจ มีปัญหาเนี่ย
ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย
และไปพบแพทย์สาธารณสุขในพื้นที่ทันทีเลย
ค่ะ ทีนี้มาดูบรรยากาศตามห้างสรรพสินค้าวันนี้ นะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ประกาศปิดสถานที่ชั่วคราว
ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยลงไปสำรวจก็พบว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
มีการตรวจวัดอุณหภูมิผู้ที่เข้ามาใช้บริการทุกคนค่ะ
ส่วนร้านอาหารภายในห้างก็มีการปรับตัวเนี่ยนะคะ
ตั้งโต๊ะให้รับสั่งอาหารใส่กล่องกลับบ้าน
ขณะที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เมื่อวานนี้ประชาชนแตกตื่นแล้วไปซื้อของไปกักตุนกัน
วันนี้พนักงานนำสินค้ามาเติมจนปริมาณเพียงพอแล้วกลับมาเต็มเชลฟ์เหมือนเดิมแล้วนะ คะ ค่ะ
ขณะที่วันนี้เนี่ยมีประกาศฉบับที่สามของกรุงเทพออกมา
ว่าด้วยเรื่องของการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวนะคะ
ซึ่งก็เป็นการขยายรายละเอียดเพิ่มเติมจากประกาศสองฉบับที่ออกมาก่อนหน้านี้
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเพื่อร่วมรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการเป็นส่วนหนึ่ง
ในการช่วยระวังวิกฤตการณ์แพร่ระบาด
นั่นก็คือ หนึ่ง ให้ร้านอาหารรวมถึงร้านที่อยู่ในคูหารถเข็น แล้วก็แผงลอยจำหน่ายอาหารร้านอาหารในโรงแรม
ให้เปิดเฉพาะจำหน่ายอาหารเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
นั่นก็คือขายแล้วก็ให้นำกลับไปทานที่บ้าน ไม่ต้องไปทานในร้าน ค่ะ
ยกเว้นร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณสนามบิน
ห้างสรรพสินค้าให้รวมถึงศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ เว้นแต่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ร้านขายยาหรือสินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นที่จำเป็นแก่การดำรงชีวิตนะคะ
ร้านอาหารเนี่ยให้เปิดเฉพาะจำหน่ายเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่น
ซึ่งก็ไม่รวมถึงพื้นที่ตั้งของธนาคาร
คือธนาคารมีคำถามก่อนหน้านี้ว่าเปิดหรือปิด
ยังคงเปิดให้บริการตามปกติอยู่นะคะ
ตอนนี้หลายจังหวัดเขาก็มีการใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
แล้วก็ล่าสุดบอกว่าทางเชียงใหม่อาจจะใช้มาตรการเดียวกรุงเทพมหานคร

ชลบุรีเองก็จะเพิ่มมาตรการรับมือใน